เป็นข่าวดีของพนักงานแล้วก็ลูกจ้างของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
เมื่อวานี้คอรมณ์นัดพิเศษก็มีวาระเรื่องนี้
หยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง
ท้ายที่สุดที่ประชุมคอรมอลนัดพิเศษ
ก็มีการอนุมัติให้มีการบรรจุพนักงานลูกจ้างของสาธารณสุข

คือทางกระทรวงเรื่องนี้เป็นเรื่องค้างคามานานนะคุณ
เป็นเรื่องค้างคาสำหรับพนักงานลูกจ้างของรัฐ
จริงเขาก็มีทักษะการทำงาน
ควรจะได้รับการปรับสถานะ
ให้มีความมั่นคงทางอาชีพมากยิ่งขึ้น
เรื่องนี้เรียกร้องกันมานานนะได้ยินมานานแล้วด้วย
จริงเลยอยากให้เป็นข้าราชการ
และตอนนี้กลายเป็นว่าที่ประชุมคอรมอ

เพื่อบรรจุพนักงานลูกจ้างสาธารณสุขจำนวน สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่ง

ซึ่งแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้
กลุ่มแรกคือบุคลากรที่ให้บริการ
ในสถานการณ์ไวรัสโควิดระบาด
รวมทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คน
พยาบาลวิชาชีพพยาบาลเทคนิคนักรังสีเทคนิคเพศรัชกรเป็นต้น
กลุ่มที่สองนะครับคือบุคลากร
ที่สนับสนุนการให้บริการ
รวมทั้งสิ้น หกพันแปดร้อยเก้า คน
หลายคนสงสัยบุคลากรท่านไหนที่เป็นผู้สนับสนุนให้บริการนะ
อย่างเช่นคุณนักจิตวิทยา
นักโภชนาการนักวิชาการอาหารและยา
นี่กลุ่มสนับสนุนทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นการขอตำแหน่งเพิ่มใหม่
เพื่อบรรจุผู้สำเร็จการศึกษาในปี สองพันห้าร้อย
อีก เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า คนนะฮะ
ก็มีคนจบใหม่นะเป็นแพทย์พยาบาล

เหล่านี้ที่เห็นทุกท่านตอนนี้ได้เป็นข้าราชการแล้วนะฮะ
บอกการปรับสถานะให้พวกเขาได้มีความมั่นคงในอาชีพการงาน
จะทำให้คุณภาพการให้บริการแก่ผู้ป่วย
ได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน
เป็นเรื่องค้างคามานานของทางกระทรวงสาธารณสุข
ต้องใช้อำนาจจากทางบริหารเท่านั้น
ในการที่จะพิจารณาวาระนี้และท้ายที่สุดก็เป็นข่าวดี
นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ในฐานะผู้เสนอได้เตรียมข้อมูลมาอย่างดีเลยนะคุณนะ

โดยจดรายละเอียดไว้ในกระดาษหลายแผ่นจดโพยมาเองเลย
มีเนื้อหาบางช่วงอธิบายถึงความจำเป็น
ที่ต้องเสนอขอให้บรรจุพนักงานลูกจ้าง
กว่า สี่หมื่น คนนี้เป็นข้าราชการ
โดยเห็นว่าบุคลากรเหล่านี้ล้วนเป็นบุคลากรวิชาชีพ
มีทักษะได้รับการอบรมเป็นอย่างดี
ประเทศไทยจะต้องรักษาไว้ให้แก่ระบบสาธารณสุขนะครับ
ดังนั้นจึงควรที่จะยกย่องให้กำลังใจพวกเขา
นี่โพยของรองนายกคุณดูสิ
นี่คือสิ่งที่เราจะได้กลับมาจากการมีสถานพยาบาลอะไรเนี่ยนะฮะ

เราได้เห็นความทุ่มเทเสียสละและความมุ่งมั่น

ที่เข้าไปต่อสู้รักษาป้องกันอย่างสุดความสามารถ
การปรับสถานะให้เขามีความมั่นคงในอาชีพการงาน

และยังเป็นการยกระดับคุณภาพการให้บริการแก่ผู้ป่วยอย่างชัดเจนด้วย
เป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับระบบสาธารณสุข

ซึ่งจะส่งผลให้ความพยายามและความทุ่มเทที่พวกเขาใส่ลงไป
ทุ่มเททำงานลงไปนั้นไม่ศูนย์เปล่า

โอเคไม่ศูนย์เปล่าจริงนะฮะ

ว่าทุกวิกฤตจะมีโอกาสเสมอนะคะ
ใช่ครับอย่างที่คุณชิสาบอกนะเรื่องนี้ยาวนานเนอะ

จริงค่ะก็คือติดตามอยู่ก็มีคนมาบอกมาให้ข้อมูล
อยากจะให้ทำเรื่องนี้ให้มันเป็นรูปธรรม
ให้เขาได้รับการบรรจุหน่อยวันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี